ที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่คุณที่เชียงใหม่เนี่ยชาวโซเชียลเขาถล่มยับเหมือนกัน
ถล่มสาวเชียงใหม่ที่กลับมาจากเกาหลีใต้ ลงเครื่องปุ๊บเที่ยวต่อทันที
มีการเขียนข้อความไว้ในเชิงที่ว่า
คนเชียงใหม่ว่าหญิงคนนี้ได้กลับมาจากประเทศเกาหลีใต้

โดยหนึ่งในนั้นมีการเช็คอินว่าไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านหมาล่า
แล้วก็เหมือนเป็นภาพแบบชนขวดกันนะนะ
ร้านนี้ร้านดังด้วยนะหมาล่าฟังกี้กริวเนี่ย
ครับทำให้ชาวโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์กันแบบโหหนักเหมือนกัน

จากนั้นผู้สิทธิ์ของเราก็เดินทางไปที่ร้านนี้ร้านหมาล่าฟังกี้กริวเนี่ยนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าหลังจากรู้ว่ามีลูกค้าที่เพิ่งกลับจากเกาหลีมากินที่ร้าน
ก็ได้สั่งลูกน้องปิดร้านเหมือนกันจ้า
แล้วก็ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับ
แล้วก็เนี่ยนะฮะพนักงานของร้านนะครับ
ก็มีการทำความสะอาดตลอดทั้งคืน
โดยเฉพาะโต๊ะที่ลูกค้านั่งแล้วก็ห้องน้ำห้องท่า
รวมถึงจุดต่างมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อหมดทั่วร้านเลยนะ
ซึ่งในขณะนี้กำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเพิ่มอีกครั้ง
แล้วก็มั่นใจแล้วว่าที่ร้านสะอาดสะอ้าน
ก็จะเปิดร้านได้ตามปกตินะครับ
รายงานมาตอนนี้นะครับก็มีรายงานการเดินทางเข้าประเทศ
ของคนไทยจากเกาหลีใต้เมื่อวันที่สี่มีนาคมคือเมื่อวานนี้
พบว่ามีเที่ยวบินทั้งหมดสี่เที่ยวนะครับ
ก็มีคนไทยทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนเป็นคนที่ถูกส่งกลับ

ตอนนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เดินทางกลับเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย
มีคนที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคน

ก็ได้ทำประวัติข้อมูลติดต่อแล้วก็ให้เดินทางกลับภูมิลำเนา
เพื่อกักตัวเอง สิบสี่ วันนะครับ
เรื่องของการกักตัวสำหรับผู้เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
หรือว่าผีน้อย พลเอกประวิทย์รองนายยกเปิดเผยเมื่อเช้า
บอกว่า ห้า สถานที่ที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว

บอกว่ามันจะมีผลกระทบต่อเรื่องความมั่นคง
แล้วก็การที่จะมีการตามล่าแม่มดหรือเปล่า
อันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน